เมื่อวานนี้ชาวอเมริกันรับชมการดีเบต
ของผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ

ทำลายสถิติเมื่อ สามสิบหก ปีก่อนครับ

ตรงกันนะครับว่าการดีเบตเมื่อวานนี้

อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่ ล้านคน

มียอดผู้ชม แปดสิบจุดหก ล้านคนครับ

เหนือนายทรัมป์อย่างท่วมท้นครับ

ทรัมป์ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
กับรายงานข่าวเช้าของสถานีโทรทัศน์
เขารู้สึกว่าตนเองทำได้ดีมาก

ผลทางอินเทอร์เน็ตโพลก็ยังไม่ได้ออกมาเปิดโหวต

ซึ่งทั้งสามคนมีความเห็นตรงกันว่า

แสดงออกชัดว่าเธอนั้นมีประสบการณ์

คนต่อไป ส่วนทรัมป์เองไม่สามารถ

ในการดีเบตครั้งนี้สองผู้สมัครได้พูดชื่อประเทศจีนมากถึงสิบสองครั้ง
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้า
ความมั่นคงทางไซเบอร์แล้วก็ภัยคุกคามนิวเคลียร์
จากนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังสอบถามความคิดเห็นนักวิชาการ
นักศึกษาชาวจีนที่ชมการดีเบต
ซึ่งส่วนใหญ่ก็กลับมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จีนมีบทบาทสำคัญ
การเลือกตั้งของสหรัฐในครั้งนี้นะครับ
เช้าวันนี้ก็พูดถึงกรณีที่นายทรัมป์
เขามองว่ากรณีนี้แสดงให้เห็นว่าทรัมป์นั้นเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าการดีเบต
เมื่อวานนี้ตัวเองทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร
จึงเริ่มมีการกล่าวโทษไปยังบุคคลอื่น
และคงไม่น่ากระทบต่อการดีเบตครั้งต่อไปครับ And they were complaining incessantly about the mic, everything else.